สิ่งที่เราสำคัญที่สุดในชีวิตเราก็คือคนเราเนี่ยควรจะเป็น
ทั้งผู้ให้และผู้รับคนที่มีสามารถปักหลักปักฐาน
คนที่มีกำลังมากกว่าคนอื่นสามารถที่จะเป็นผู้ให้
และส่งการให้ต่อเนื่องกันไปได้เนี่ย
สังคมเราจะมีแต่สังคมที่เป็นความสุข
ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นความยั่งยืนของสังคมเรา
ที่สังคมเราจะมีแต่ผู้ให้ที่ไม่สิ้นสุด
ทุกคนเนี่ยมีหมวกที่สวมเนี่ยคนละบทบาท
ถ้าเราเลือกเราสวมบทบาทใดแล้ว

ถามว่าความสุขของการทำงานอยู่ที่ไหน
ตรงที่เห็นประชาชนได้มีความสุข
และความภาคภูมิใจของราชการที่ดีที่สุดก็คือ
การเดินจากราชการไปอย่างเกษียณอายุและสง่าผ่าเผย
ผมจริงๆแล้วผมอยากเกษียณที่อายุหกสิบ
แล้วก็อยากจะอยู่กับครอบครัวนะครับ
เพราะว่าตลอดเวลาที่ทำงานนี้แทบไม่ได้ดูแลครอบครัว

บางครั้งเนี่ย เรายังไม่ได้ดูแล สุขภาพเราดีพอเลย
ใจตรงก็คือ เรายังอยากรับราชการจนเกษียณอายุ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะไปอยู่ข้างทาง
ดูคนอื่นเขาทำงานต่อไป
คุณผู้ชมคะเราได้สูญเสียผู้ว่าในดวงใจไปอีกหนึ่งท่านนะคะ
ผู้ว่าหมูป่าคุณนรงศักดิ์โอสดธนากร
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งเสียชีวิตเมื่อวานนี้ด้วยโรคมะเร็งนะคะ

ท่านก็ยังสั่งเสียในวาระสุดท้าย
ห่วงน้ำท่วมที่ปฐุมธานี
แล้วก็โครงการบ้านมั่นคงค่ะ
นั่นเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่สะท้อนให้เห็นว่า
ท่านก็อุทิศตนตลอดเวลาตลอดชีวิตของท่าน

เมื่อวานนี้ในแพทย์วิสิตวามวานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิริราชได้เผยว่า
ผู้ว่านรงศักดิ์ได้เข้ารักษาตัวจากโรคมะเร็งลำไส้ที่โรงพยาบาลสิริราช
มาตั้งแต่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
เมื่อวานนี้ด้วยวัย ห้าสิบแปด ปีค่ะ
ส่วนเมื่อเช้านี้เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีที่ศาลหลักเมืองปฐุมธานี
นายอดิเทพกมลเวทรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
ก็ได้ทำหน้าที่ตามคำสั่งเสียสุดท้ายของผู้ว่านรงศักดิ์
ในการเป็นประธานในพิธีอันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พระพุทธรูปประจำศาลหลักเมืองปฐุมธานี

กรอบรูปพระสยามเทวาธิราช
พระการชัยศรีพระคลัง
จากห้องปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานี
ประดิษฐานที่ศาลหลักเมือง

ซึ่งผู้ว่านรงศักดิ์ได้ร่วมถวายจิตอธิษฐาน

มาร่วมถวายสักการะในพิธีวันนี้ด้วยค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้านะคะ
ส่วนที่โรงพยาบาลสิริราชค่ะ
นางจินจนาโอสธนากร
ภรรยาของท่านผู้ว่านรงศักดิ์

ก็มาทำเรื่องติดต่อรับศพนะคะ
มีเจ้าหน้าที่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
หลังจากนั้นก็เคลื่อนร่างของผู้ว่านรงศักดิ์ไปยังวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ
ผู้ที่ได้ทำงานใกล้ชิดติดตามผู้ว่านรงศักดิ์ก็ได้นำเครื่องแบบข้าราชการปกติขาวมาใช้สำหรับแต่งกายให้ท่านนะคะ
และได้เผยไทม์ไลน์อาการป่วยของท่านด้วยว่า
อาการป่วยนั้นเริ่มส่งสัญญาณตั้งแต่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในปี หกหนึ่ง
แต่ก็ยังไม่ได้ตรวจเช็คร่างกายอย่างละเอียดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีภารกิจเยอะ
พอท่านย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อย
ก็ได้ไปตรวจร่างกายไปส่องกล้องเพราะว่าค่าเลือดจางกว่าปกติ
ซึ่งหมอก็วินิจฉัยว่าเชื้อมะเร็งเริ่มแพร่กระจายไปตามร่างกายแล้ว
แต่ว่าตอนนั้นเวลานั้นครอบครัวยังไม่รู้เรื่องนี้นะคะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้ว่าเข้ารับการผ่าตัดลำไส้และตับหนึ่งครั้งทำให้ครอบครัวเนี่ย
เพิ่งทราบแล้วก็รักษาอาการป่วยเรื่อยมาค่ะ
เพราะผลเลือดไม่ดีแต่ถึงรักษาตัวในโรงพยาบาลก็ยังสั่งงานผ่านไลน์
แล้วก็ได้ขออนุญาตคุณหมอออกไปร่วมงานแต่งงานลูกสาวเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ไปงานแต่งงานเสร็จแล้วก็กลับมารักษาตัวต่อ
จนกระทั่ง สิบแปด มิถุนายนค่ะอาการเริ่มทรุดหนัก

ด้วยสาเหตุนี้ก็เลยทำให้ท่านตอบโต้ไม่ค่อยได้นะคะ
เวลาจะสื่อสารก็ทำได้เพียงพยักหน้า
จนกระทั่ง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ไม่มีสัญญาณชีพและในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที
มีสัญญาณชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นท่านก็จากไปอย่างสงบค่ะ
คุณผู้ชมค่ะก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตหนึ่งสัปดาห์
มีคำบอกเล่าว่าท่านได้พูดคุยกับครอบครัวนะคะ
สั่งเสียไว้ว่าถ้าเป็นอะไรไปจะไปที่วัดพระศรีมหาธาตุ
เพราะกลัวว่าแขกที่มาร่วมงานและครอบครัวจะเดินทางลำบาก
รวมถึงท่านก็ยังมีความเป็นห่วงเรื่องน้ำท่วมในจังหวัดปฐุมธานี
โครงการบ้านมั่นคงด้วยค่ะ
ขณะที่ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลนะคะ
คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเปิดเผยว่า
ตลอดระยะเวลาของการรักษา
ท่านผู้ว่ามีกำลังใจเข้มแข็งจากครอบครัวด้วยนะคะ
มีใจสู้ตลอด
และท่านถือเป็นตัวอย่างของข้าราชการไทยที่ทำงานทุกอย่าง
เพื่อช่วยเหลือประชาชนค่ะ
คุณผู้ชมครับส่วนบรรยากาศที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับ
เมื่อบ่ายสองโมงที่ผ่านมาครับ
ร่างของท่านผู้ว่านรงศักดิ์เคลื่อนมาถึงที่วัดนะครับ
มีข้าราชการในสังกัดยืนทำความเคารพตั้งแถวรับ
โดยมีนางสาวพรธีรา โอโอสถธนากรหรือว่าคุณพลอยนะครับ
ลูกสาวของผู้ว่านรงศักดิ์เป็นคนจุดทูบ
แล้วก็เชิญร่างคุณพ่อเข้าสู่สาราพ่วงจินดา
จากนั้นนะครับได้เคลื่อนร่างลงจากรถตู้เข้าสู่ศาลา
ลูกสาวได้ใช้มือขวาแตะร่างคุณพ่อนะครับ

เชิญร่างของคุณพ่อเข้าสู่ศาลาเพื่อเตรียมพิธีรดน้ำศพครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เตรียมสถานที่ในพิธีรดน้ำศพ

พิธีนี้ขอเป็นพิธีส่วนตัวนะครับ
งดให้สื่อมวลชนเข้าเก็บภาพด้านใน

มีพิธีรดน้ำศพสำหรับบุคคลทั่วไป
จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ

มิถุนายนสองพันร้อยหกสิบหกเป็นพระพิธีธรรม
สวดพระอภิษฐรรมในพระบรมราชานุเคราะห์
วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มิถุนายน

และวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน เวลา สิบหกนาฬิกาจะเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพครับ ค่ะ
การจากไปของท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสถธนากรก็นำความเศร้าเสียใจมาให้กับหลายๆท่านนะคะ
ที่ได้รู้จักกับท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมหมูป่าซึ่งก็ได้รับการช่วยชีวิตจากการดูแลของท่านผู้ว่านะคะ
ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะก็มีตัวแทนสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติได้นำพวงหลีดนะคะ
มาวางอาลัยที่ศูนย์บัญชาการช่วยเหลือ สิบสาม หมูป่า โดยนายอัศวินรมประเสริฐ
เป็นตัวแทนกล่าวยกย่องท่านผู้ว่านรงศักดิ์พร้อมทั้งแสดงความเสียใจ
กับการจากไปของวีรบุรุษถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอีกคนหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะเป็นภาพบรรยากาศเมื่อช่วงบ่ายนะคะ
ขณะที่นายธีรพัฒน์สมเพียงใจหรือน้องไนท์นะคะ
อายุยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งในสมาชิกทีมฟุตบอลหมูป่า
พอทราบข่าวก็รู้สึกตกใจและเสียใจมากค่ะ
ก็บอกว่าได้คุยกับเพื่อนที่ร่วมชะตากรรมติดถ้ำด้วยกัน
ทุกคนต่างก็รู้สึกเสียใจกับการจากไปของท่านผู้ว่า
ซึ่งก่อนหน้านี้ตนเองกับเพื่อนก็ไม่รู้มาก่อนเลย
ว่าท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งมารู้ก็ท่านเสียชีวิตแล้วค่ะ
ใจมากๆ ตอนนั้นท่านก็ ช่วยพวกเราอย่างเต็มที่
ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านผู้ว่า
ผมก็จะยึดท่านเป็นแบบอย่างครับ
แล้วก็ผมก็จะเป็นคนดีของสังคม
พระครูประยุทธ์เจติยานุการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาว
บอกว่าพอทราบข่าวก็เสียใจนะคะ
ก่อนหน้านี้ไม่นานเจอพี่สาวของท่าน

จะมีการบวงสวงเจ้าแม่นางนอนที่ถ้ำหลวง
วันนั้นจะจัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านผู้ว่าด้วยนะคะ
หลังจากที่ทราบกำหนดการงานชาปนกิจอย่างแน่ชัด
ท่านบอกว่าจะเดินทางไปร่วมงานด้วยอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนคุณแม่ของน้องดอมนะคะนางธนพรพรมเทพ
น้องดอมหนึ่งในสิบสามหมูป่าซึ่งได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นะคะ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์ในฐานะตัวแทนผู้ปกครองบอกว่าเสียใจมาก
เพราะท่านเป็นเหมือนคนในครอบครัว
คอยช่วยเหลือผู้ปกครองมาตลอดตั้งแต่เหตุการณ์สิบสามหมูป่าติดถ้ำหลวง
ตอนนั้นผู้ปกครองก็ไม่ได้สติกันเลยก็ได้ท่านนี่แหละค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่ที่จะถึงเนี่ยก็คือครบรอบห้าปีของวาระโลก

ทางวัดพระธาตุดอยวาวและชมรมผู้ปกครอง
ทำบุญบวงสวงแม่นางนอน
แล้วก็ทำบุญอุทิศให้จ่าแซม
ซึ่งก็ได้คุยกันว่าจะทำบุญอุทิศ
ให้กับท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากร

ก็จะมีการทำบุญตักบาตรและบำเพ็ญกุศลอุทิศให้ ค่ะส่วนหมอภาคค่ะพันเอกนายแพทย์ภาคโลหารชุนอีกหนึ่งคนสำคัญนะคะในการปฏิบัติการช่วย สิบสาม หมูป่า วันนี้โพสต์ Facebook ส่วนตัวค่ะนี่แหละค่ะแสดงความอาลัยต่อ
การจากไปอีกสองวันจะครบห้าปีเหตุการณ์ถ้ำหลวงแล้วคุณผู้ชมด้วยความอาลัยขอให้ท่านสู่สุคติภูมิขอแสดงความเสียใจต่อครอบ
นากร ผู้คนก็เข้าไปแสดงความเสียใจและอาลัยต่อการสูญเสีย
ในครั้งนี้เป็นจำนวนมากนะคะ

หลังจากทราบข่าวนะคะบอกว่า

ส่วนตัวเคยไปร่วมงานกับท่านผู้ว่าที่ต่างประเทศก็สัมผัส
ชาติหน้ามีจริงคงจะได้พบกันอีกครั้งหลังจากเสร็จงานบวงสวงที่ถ้ำหลวง

จะได้วางแผนเดินทางไปพร้อมกับน้อง

เพื่อที่จะไปร่วมงานชาปนกิจของท่านค่ะ
เป็นคนที่จิตใจดีมากนะครับก็คิดว่าถ้า
ถ้าชนะมีจริงนะครับเราคงได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็
ขอขอบคุณท่านนะครับที่ครั้งหนึ่งท่านได้ช่วยเหลือพวก
ผมเขาจนรอดชีวิตมาได้นะครับผมและท่านจะอยู่ในใจพวก
ผมตลอดไปครับผม ค่ะนี่แหละค่ะก็ เป็นหนึ่งในวีรบุรุษที่ช่วยสิบสามหมูป่า
ต้องบอกว่าครั้งนั้นก็เป็นภารกิจระดับโลกอีกครั้งหนึ่ง

จำกันได้เพราะท่านเนี่ยเป็นผู้บัญชาการเลย

เป็นความประทับใจ กับปฏิบัติการในครั้งนั้น

ความรับผิดชอบการตัดสินใจที่เด็ดขาด

ภารกิจก็ลุล่วงมาได้ด้วยดีนะคะ
สิบสาม หมูป่ารอดชีวิตท่าม
กลางเสียงชื่นชมของชาวโลกนะคะ

เปลี่ยนอารมณ์